ข่าวแรกเป็นเรื่องราวที่ถูกพูดถึงมากเลย

มีรถกระบะขับมาอยู่คุณตำรวจ

อะรถ จอด สิจอด เอออ้าว ไม่ไม่ ไปฮะอ้าวตอน แรกไฟเบรกก็ติดนี่ ก็ทำท่า จะจอดนี่
เอาไป ขับหนีเอา วิ่ง วิ่งไป นั่นน่ะสิมา เอางี้นี่ต้องขอบคุณ รถเมล์เลยนะ

อ่ายังยังรถเลื่อนอยู่นะคะ

ไปไหนไปกันเป็นแคปชั่นที่
บรรยายคลิปนี้ที่เผยแพร่บนโลกออนไลน์แล้วก็ไปเลย

ตำรวจก็ไปกับเขาเลย
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นบริเวณเส้นทางช่วงทางลงวงแหวนกาญจนาภิเษก
ทางเข้าถนนบรมราชชนนานีค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันพุธที่ผ่านมานะคะ
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจโบกเรียกให้จอด
แต่คนขับค่ะไม่ยอมพยายามหลบหนี
ทำให้ตำรวจท่านนี้นะคะก็เปิดรถทางด้านซ้าย

เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยเคยพบเห็นมาก่อนนะคะ
ล่าสุดพันตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองผู้กำกับการตำรวจจราจรค่ะ
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลบอกว่า
ตำรวจในภาพเนี่ยคือดาบตำรวจทงชัยศรีสวัสดิ์
เป็นผู้บังคับหมู่งานสายตรวจสาม
กองบังคับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจจราจร
โดยขณะดาบตำรวจทงชัยกำลังปฏิบัติหน้าที่
พบกระบะแต่งซิ่งคันนี้ขับผ่านมา
ก็เลยอยากจะเรียกตรวจแต่ผู้ขับขี่ไม่ยอมหยุดนะคะ

เปิดประตูเข้าไปนั่งด้วยซะเลย

เกิดขึ้นรถคันดังกล่าวก็ขับต่อไปอีกสักประมาณห้าสิบเมตร
ดาบตำรวจทงชัยก็สั่งให้หยุดค่ะ

แต่สุดท้ายพอตรวจสอบแล้วก็ไม่พบสิ่งปกติ
แต่อย่างใดนอกจากตัวผู้ขับขี่ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
ซึ่งวัยรุ่นที่เป็นคนขับก็อ้างว่า

ก็เลยทำการว่ากล่าวตักเตือนไปนะคะ

ขณะเดียวกันทางด้านมุมของตำรวจเองนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเอกรักษ์ก็ได้ตักเตือนดาบตำรวจทงชัยค่ะ
บอกว่าถ้าครั้งหน้าพบเหตุการณ์แบบนี้
ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนโดยการเรียกวิทยุขอกำลังสกัดจับ
ไม่ควรนำตัวเองเข้าไปเสี่ยงกับสถานการณ์แบบนั้นนะคะ
หากคนร้ายมีอาวุธอาจเป็นอันตรายได้ค่ะ

เปิดประตูแล้วเข้าไปนั่งเนี่ยไม่รู้ว่าในรถเขามีอะไร

แต่แอบอยากตามเข้าไปดูในรถต่อเหมือนกันนะว่า
เข้าไปปิดประตูแล้วขับไปต่อแล้วเนี่ย

ก็จะเป็นอารมณ์แบบว่ายังไงล่ะทีนี้

ก็เขาเลยไปหน่อยนึงแล้วก็จอดข้างทางจอดข้างทางนะคะ
ทุ่มเทแรงกายแรงใจจริงแต่เป็นห่วงความปลอดภัยตนเองด้วยนะคะ